เด็กสาวใช้เด็กสาวได้เพราะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ย
เป็นชาวกัมพูชาอายุสิบห้าปี
หนีพ่อหนีแม่แล้วเป็นพ่อเลี้ยงกับแม่จริง
บอกโอ้โหหนูอายุสิบห้า
ขู่จะทำร้ายหนูขู่จะฆ่าหนู นี่คือวิ่งหัวเข่าแตก อุ้ย

วิ่งจนล้มอย่างนี้เหรอ เออแล้ววิ่งผ่าป่ามา
ป่านะคุณผู้ชมถ้าวิ่งธรรมดาหนึ่งกิโลเมตรก็ไกลพอสมควร
น้องวิ่งผ่าป่าครับ มาประมาณสักกิโลหนึ่งได้

ที่ส่งมาจากชาวบ้านมาขอความช่วยเหลือบอกว่า
เนี่ยเพจมีเด็กผู้หญิงอายุสิบห้าปี
เป็นชาวกัมพูชาถูกพ่อเลี้ยงขู่ทำร้ายร่างกาย
ต้องหนีออกจากบ้านมาขอความช่วยเหลือ
ผู้สื่อข่าวก็ไปเลย ไปที่ตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ
ก็ไปพบกับนางสาวเอเป็นนามสมมุติแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
นางสาวเอนามสมมุติอายุสิบห้าปี นะครับ
ชาวบ้านช่วยเอาไว้ แล้วก็น้องชี้นี่นี่นี่ดูดูแผลหนูดูแผลหนูที่หัวเข่านะครับ
หกล้มตอนหนูวิ่งหนีพ่อเลี้ยงแล้วผ่านไล่สับปะรดมาระยะทางกว่าหนึ่งกิโลเมตร
ไล่สับปะรดอย่าล้มนะลูกนะมันมีหนามนะใบสับปะรดน่ะ
น้องเอเนี่ยเล่าบอกว่าพ่อเลี้ยงน่ะมักจะทำร้ายร่างกายเธอเป็นประจำเลย
วันที่หนีพ่อเลี้ยงออกมาก็เพราะว่าถูกขู่จะฆ่าทิ้งใครจะอยู่ล่ะพี่
ก็เลยต้องหนีออกมาจนมีชาวบ้านมาช่วยเหลือนี่แหละ
ไม่กลับบ้านแล้วนะหนูไม่กลับบ้านแล้วหนูจะไม่กลับไปอีกแล้วนี่น้องประกาศแบบนี้เลย
เพราะที่ผ่านมาพ่อเลี้ยงมักจะขู่ด้วยว่าถ้าไม่ช่วยเก็บขี้ยางก็คือคือ
ไม่ช่วยทำงานจะไม่ให้กินข้าว
ทีมข่าวก็ไปสอบถามแล้วเราต้องฟังความไทยรัฐไทยรัฐทีวีต้องฟังความสอง ข้าง ค่ะ

ในวันชวนนะฮะอย่าสงสัยว่าทำไมชื่อเขาแปลกเพราะว่าเขาเป็นชาวกัมพูชา

ผมเมาแล้วผมมักจะทุบทุบทำลายข้าวของ ไอ้วันเกิดเหตุทะเลาะกันเรื่องที่แบบน้องเนี่ยขอไปเล่นบ้านเพื่อนแต่มันค่ำแล้วก็ไม่ให้ไปไง แล้วก็ทุบขวดแหละ นะ
ไม่เคยทำนะรักนี่รักเหมือนลูกนะ
ก็โมโห โมโหเลยกระชากผมไปทีนึงนะครับ
คือน้อยใจนะเลี้ยงมาแปดปีแต่รู้สึกว่าเด็กอะ
ไม่รู้สึกว่าผมเป็นพ่อเลยอันนี้พ่อเลี้ยงนะ
ฟังแม่จริงบ้างนางลายเขียวอายุสี่สิบสองปีชาวกัมพูชา
แม่ของเด็กยืนยันว่าโอ๊ยผัวฉันเนี่ยวันชวนเนี่ย
นะผัวใหม่ฉันเนี่ยเอาล่ะเอาล่ะอาจจะมีนิสัยเอะอะ
โวยวายเสียงดังทำลายข้าวของเวลาเมา
แต่วันชวนไม่เคยทำร้ายลูกนะนี่ฉันยืนยันแทนให้อีกคนนึง
อีกเสียงหนึ่งส่วนน้องเอตอนนี้นะครับอยู่ในการดูแลของ
บ้านพักเด็กจังหวัดระยองครับหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะหาเวลา
มาให้พ่อให้แม่ให้ลูกคุยกันสิ
เพื่อประเมินว่าสมควรจะอยู่กับครอบครัวต่อไปหรือไม่
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของวัยรุ่นด้วย
กำลังหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับก็ลองดูช่วยกันนะฮะ
จะประสานคุยกันได้แค่ไหนพ่อเลี้ยงแม่แล้วก็ลูกครับ